ผ้านุ่มหอมสะอาดกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ สวัสดีครับ ค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
กลับมาเจอกันนะฮะวันอังคารวันฝน

พระจันทร์อยู่ตรงไหนอะ ก็ไม่รู้ฉันก็ไหว้พระจันทร์เต็มดวงเธอ

อาบแสงจันทร์กันหมดแล้วเนี่ยบอกคุณแม่ของทุกคนลาหมดเลย

ไม่ใช่แล้วเขาไปอาบกันที่ไหนก่อนอาบแสงจันทร์ตอนนี้

จันทร์มันอยู่ตรงไหนแม่วันนี้เมฆฝนตกเมฆบังหมด

แล้วก็ ตะวันออกมด อะไรนะ ทิศตะวันออก
ก็พระจันทร์จะอยู่ทางทิศตะวันออกด้วยนะครับผมให้ส่องดูดี

ก่อนไปแฉใช่ไหมล่ะก็ต้องไหว้ก่อน กระเทยไม่เหลือเลย แล้วกระเทยไปไหน
มีนะกระเทยมีคนไปหมดแล้วกระเทยบอกไปคุณแม่วันนี้หยุดไว้ แม่ก็ทำให้รู้
เลยว่าแม่อยู่คนเดียวแม่ก็ทำได้ ไม่ใช่ก็ยังมีอยู่สองคนนอกนั้น
นั้นก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายอีก สองหมื่น บาทแลกกับการได้บวชเป็นพระแล้วก็ไม่ต้องอยู่ในเรือนนอน ในอีกมุมนึงค่ะ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งก็มีการโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวโดยระบุบอกว่า ผมจะเล่าให้ฟังมีเด็กบำบัดร้องเรียนว่าถูกทุบตีเรียกเงิน แล้วก็มีหน่วยงานมาตรวอืม ฮะ จสอบ
เนี่ยเรื่องของการเรียกเงินห้าหมื่นหรือว่าครึ่งแสนขอตอบว่าทางวัดเรียกแค่ค่าแรกเข้าหนึ่งปีนะคะปีแรกที่คุณ เข้าไปหนึ่งเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็คือหนึ่งปีเนี่ยมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายอืม ครับ
ไปคุมประพฤติหาหมออันนี้เนี่ยญาติจะเป็นคนรับผิดชอบเอง
การกักบริเวณก็คือว่าศูนย์นี้เนี่ยเปิดมาเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
ก็ทำการกักบริเวณมาได้ประมาณสี่เดือนเพราะว่ามีพฤติกรรมหลบหนี
บางคนเนี่ยก็ขโมยรถของชาวบ้านไปขโมยเสื้อผ้าบ้างอะนะคะ
เคยมีการให้เล่นฟุตบอลก็หนีหายออกไป ออกมานั่งทำกิจกรรมก็กระโดดกำแพงหนี
คุณมาถึงถามแต่คนข้างในเขาก็พูดทุกอย่างล่ะเพื่อที่จะได้กลับ
ทั้งทั้งที่ครอบครัวเขานำมาให้อยู่ที่นี่ สี่ที่เห็นเป็นแผลเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของการทุบตีมันเป็นแผลจากโรคผิวหนังการตีมันมีจริงนะครับแต่ไม่ได้ตีจนตาย ฮะ
เรื่องของข้าวบูดเป็นเพราะว่าเก็บมาตั้งแต่เช้าเนี่ยเอาไว้กินเย็น
ซึ่งทางวัดนั้นให้กินข้าวสองมื้อก็คือมื้อเช้ากับมื้อเที่ยง
ลองถามดูครับก่อนจะตัดสินอะไรตอนนี้เนี่ยยังมีคนบำบัดอยู่นะ
บางคนอยู่ต่อบางคนอยู่ช่วยงานหลวงพ่อบางคนอยู่สร้างแท่นพระพุทธรูปให้เสร็จ
อยากจะให้ลองมาถามคนพวกนี้บ้างถามแต่คนข้างในคนอยากจะออกพูดได้ทุกอย่างล่ะครับ
จะด่าอะไรเว้นหลวงพ่อไว้สักองค์นะครับผมมาชี้แจงในฐานะที่อยู่กับหลวงพ่อมาเจ็ดปี ซึ่งก่อนที่แบบว่า อืม
สารกับหมอปลาแล้วก็ท่านผู้ว่าจะไปถึง เจ้าอาวาสท่านก็มรณภาพซะก่อน เนื่องจากว่าท่านมีโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วย ครับ ใช่นะ
ประจวบเหมาะกับว่าในช่วงสองสามวันที่ผ่านมามีกรณีเรื่องนี้
แล้วท่านก็เครียดอืมเนอะ ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีเอ่อ
ประจำสำนักนายกเขาก็ให้ตรวจสอบไปนะฮะเขาบอกวัดดังกล่าวที่เกิด
ขึ้นมาเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเขาลงลงนามร่วมมือเป็นสถานบำบัด
ยาเสพติดอยู่แล้วกับกระทรวงสาธารณสุข จริงๆแล้วก็ถาม ครับ
ถูกต้องหรือเปล่าบอกถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลย
ถูกต้อง ครับ มีใบอนุญาตทุกอย่างถูกต้อง แต่ปรากฏเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมา
ปุ๊บเนี่ยก็ให้ทางวัดเนี่ยทำหนังสือขอยกเลิกข้อตกลงในการเป็น
สถานที่บำบัดยาเสพติดแล้วตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่า
ผู้ที่เข้ารับการรักษาตอนนี้ที่อยู่ที่นั่นน่ะนะ
เหลืออีกร้อยคน ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้ทางญาติแล้วก็ผู้ปกครอง
ก็มีคนมาขอรับบุตรหลานแล้วก็ญาติของตัวเองกลับไปประมาณ
ห้าสิบกว่าคนแล้วค่ะ แต่ส่วนหนึ่งก็จะต้องไปเขาถามว่าแล้วที่เหลือล่ะ
ที่เหลือมีคนรับไปห้าสิบคนที่เหลือจะเอาไปที่ไหน
ตอนนี้เขาได้ข้อสรุปว่าที่เหลืออาจจะต้องไปที่เขาชนไก่
ตอนนี้ก็อยู่ที่นั่นแต่ว่าเขาก็จะมีการ การแยกค่ะว่าใครเป็นยังไง มารับเจ็ดคันด้วยกัน
เพราะว่าเขาก็จะต้องมีในเรื่องของการคัดกรองผู้ป่วยมีใครเป็นโควิดไหม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างบางคนที่ถ้าสมมุติว่ายังจำเป็นจะต้องบำบัดอยู่
เขาก็ต้องหาค่ะว่าจะส่งตัวไปบำบัดต่อที่หน่วยงานไหนสถานที่อะไรนะคะ
ครับอืมนะฮะ ตอนที่มันมีเรื่องราวที่สถานที่เก่าอะ
เราขอกลับบ้านไม่ได้เหรอ ถ้าเกิดไม่ได้ ต้องอยู่ครบหนึ่งปี
ต้องครบต้องต้องบำบัดให้หายใช่ ใช่ถ้าสมมุติว่าอยู่ไม่ครบหนึ่งปีเนี่ย
เขาจะริบเงินแรกเข้าที่อ่าหมื่นสองเนี่ยก็คือในแต่ละเดือนเนี่ย
จะมีค่าใช้จ่ายเดือนละสองพันแล้วก็ค่าแรกเข้าหมื่น
ถ้าอยู่ไม่ครบปีเขาก็จะยึดเงินไม่แต่เข้าใจสมมุติว่าถ้าถ้าเป็นผู้ปกครองอย่างเงี้ย
ลูกก็มาบอกพ่อแม่อูไม่ไหวอยู่ไม่ไหวจริงอย่างนี้
คือเราย้ายที่ไม่ได้พี่ก็แหมก็ต้องเสียสละเงินส่วนนั้นไปไปเจอสภาพแบบนั้นแล้ว
ว่าถ้าผู้ปกครองบอกว่าเอาล่ะเราอยากจะแบบให้ให้บุตรหลานตัวเองกลับไป
ก็ต้องจ่ายสตุ้งสตางค์อีกไงก็กลายเป็นผู้ปกครอง
บางคนบอกว่าเอาฉันไม่ได้มีเงินที่จะมาจ่ายแบบ ให้ลูกหลานเราออกมาอีก
อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้เขาก็ต้องไปตรวจสอบกันค่อนข้างเยอะมากทีเดียวค่ะ
เพราะว่ามันก็มีแบบว่าเหตุว่ามันเป็นขบวนการอะไรหรือเปล่า
เบื้องลึกเบื้องหลังจากกรณีที่แบบว่าผู้บำบัดถูกส่งตัวมารักษาที่นี่
มาบำบัดที่นี่เนี่ยเบื้องหลังมาจากอะไรไหม
หรือมีแบบว่าเรื่องของบางส่วนบอกว่ามีแบบตำรวจหรือเปล่าที่อยู่เบื้องหลัง
อะไรอย่างนี้อีกนะคะก็เดี๋ยวเขาก็คงต้องไปตรวจสอบกัน

แต่นี่คือเป็นผู้ได้รับการรักษา

ห้องน้ำก็น้ำเจิ่งนองเต็มไปหมดเลย

ถามว่าโอเคมันมีอย่างที่บำบัดจริง

เราจะเห็นว่าทุกอย่างมันจะ

เอาวัดวัดก็ไปทำสัญญากับกระทรวงสาธารณสุข
วัดพระบาทน้ำพุโรคเอด ถ้ำกระบอก

ใช่ไหมล่ะอันนั้นคือเขาจะมีเตียงมีห้องมีหับ

ห้องน้ำก็มีอยู่สองห้องเท่านั้น

ก็เอาถังนั้นเอาไว้ขับถ่ายอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่า อาบน้ำในวันหนึ่งเนี่ยให้อาบคนละห้าขัน อืม
นะฮะถ้าใครแบบเกินกว่านั้นก็ถูกทำโทษนะฮะให้อดข้าว
ก็คือนรกบนดินอย่างที่เขาพูดนะ ทั้งวันเลย
ซึ่งวันนี้ก็ได้มีการย้ายก็โอเคแล้วเขาจะได้ไปบำบัดที่ดีกว่านี้
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลยในช่วงค่ำนะฮะ

แต่พออย่างที่พ่อแม่เขาบอกว่าพอเห็นท้ายข่าวโอ้โห
บางคนก็ร้องไห้รีบกลับมารับลูกอะไรอย่างนี้

อีกครึ่งหนึ่งจะต้องไปหาที่บำบัดต่อใช่ไหม
บางคนก็อาจจะบอกว่าเอาล่ะก็ต้องบำบัดต่อ
แต่คนบางกลุ่มที่แบบสามารถกลับบ้านได้ผู้ปกครองก็มารับกลับไป
เรารู้สึกจะมีสัมภาษณ์เรามีเสียงไหมฮะ

พอวันที่เรารู้ข่าวจากเพื่อนบ้านเราเหมือนกันค่ะ
เขารับลูกไปออกไปก่อนเพราะว่า
ลูกเขาคุยกันกับแม่เขาบอกว่าตอนนั้นผู้คุมเผลอนะคะ
ก็เลยบอกว่าให้มารับลูกด่วนลูกจะตายแล้ว

เพราะเวลาโทรศัพท์ไปเขาก็บังคับให้ลูกพูดดีค่ะ
ถ้าพูดไม่ดีคือโดนทำร้ายค่ะ
มีวันหนึ่งที่ลูกพูดว่าแม่เอายาส่งมาให้ลูกหน่อย
ลูกโดนตียี่สิบครั้งค่ะด้วยท่อนเหล็กค่ะ
เพื่อนบ้านเขาบอกค่ะวันที่เขาไปเอาลูกมานะคะ
บอกว่าให้รีบไปลูกมาไม่งั้นลูกจะตายก่อน

ตอนเดินทางไปเขาก็บอกว่าต้องจ่ายหมื่นนึง

แม่ก็เลยขู่ไปว่าคุณจะเอาทีวีช่องไหน
อืม คือลูกเขาโดนทรมานด้วยซ้ำไป เนี่ยนะคะ
เขาอย่างที่บอกว่าถึงขนาดแม่นั่นแหละขู่กลับไป
ผู้ปกครองของเด็กคือลูกตัวเองเนี่ยถูกตีมา
แต่ไม่ได้ตีด้วยไม้นะตีด้วยท่อนเหล็ก

ลูกโทรศัพท์กลับมาขอบอกแม่ขอยาหน่อย
แม่ถึงรู้ แต่ทุกวันนี้แม่ก็เลยบอกอ้าว คุณจะเอายังไง ครับ

เพราะว่าขณะที่อยู่ในสถานที่บำบัด

เพื่อจะติดต่อมาหาผู้ปกครองอยู่แล้ว ดังนั้นอย่างเมื่อกี้ที่คุณแม่บอกไปอะ ครับผม
ว่าถ้าสมมุติจะโทรมาก็คือจะเป็นที่เจ้าหน้าที่ให้โทรศัพท์มา
พอโทรมาเสร็จก็มีการพูดเขาก็ยืนฟังอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ
ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับวัดวัดวาวา
ครับ นะก็จริงแล้วมันมีกรณีที่โลกออนไลน์เนี่ยเขาพูดถึงพฤติกรรมของชายหนุ่มคนหนึ่ง
ขอใช้ว่าชายหนุ่มคนหนึ่งก่อนดีกว่า เขาบอกว่าแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ นะฮะ ฮะ อืม
แล้วก็อาศัยอยู่ในวัดชื่อดังเนี่ยกลางเมืองเชียงใหม่เลยครับผม
โดยตั้งตัวเป็นจอมขมังเวท แล้วก็ใช้กุฏิในวัดดังกล่าวเนี่ยอ่าฮะ
เปิดเป็นสำนักปฏิบัติเรียกประกอบพิธีกรรมต่าง
ศักยันต์ลงหน้าหน้าทองปลุกเสกเครื่องรางของขังนะฮะ
แล้วก็จนเกิดกระแสวิภาควิจารณ์อย่างหนักเลย
จากพบว่ามีการทำพิธีให้กับหญิงสาวอย่างใกล้ชิดเช่น
ไปพระนี่ห้ามโดนผู้หญิงถูกต้องไหม ใช่
อันนี้สัมผัสร่างกายผู้หญิงทั้งบอกอุ้ยต้องลงทองตรงเนินหน้าอก

เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยจึงเรียกร้องให้คณะสงฆ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบพฤติกรรมดังกล่าว พร้อมดำเนินการ ครับผมฮะ
วันนี้ไทยรัฐทีวีของเราเกาะติด

ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าพระหนุ่มดังกล่าวชื่อพระตัว
เป็นพระลูกวัดปันเสาจังหวัดเชียงใหม่ ครับ
ซึ่งเป็นวัดที่ตกเป็นข่าวเมื่อประมาณช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา

ทำไมจำได้ล่ะ จำได้ฮะแต่วัดปันเสาจำได้เลย อะไรที่เป็นวัดดังนั่นแหละเชียงใหม่ด้วย
ต้อง นะครับ ถูก นะฮะ ตอนนั้นน่ะพระแหม่เบียร์หมูกระทะ จำได้ไหม กินหมูกระทะในเวลากลาง จำได้
คืนตอนนั้นปรากฏจากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าพระตัวเนี่ย โกเว้นก่อนเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้ว แก้วไปแล้วนะครับหายออกไปจากวัดโดยไม่ทราบว่าไปไหน
ด้านพระลูกวัดปันเสารูปหนึ่งเปิดเผยว่าพระตัวเนี่ยได้มาขอจำวัด
อยู่ที่วัดแห่งนี้ในช่วงเข้าพรรษาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ไม่ร่วมปฏิบัติกิจของสงฆ์สักเท่าไหร่
ปรากฏเขาก็ถามอ้าวแล้วเนี่ยล่ะเรื่องลงพระหน้าทงหน้าทองล่ะเขาบอกภาพที่ปราก
มีการลงหน้าทองบริเวณหน้าอกผู้หญิงเนี่ยอันนี้แหละมันเลยเป็นประเด็น
ว่าทำไมไปลงหน้าทองตรงหน้าอกผู้หญิงได้ยังไงเห็นว่าไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสงฆ์
ก็ต้องดูว่าหลังจากนี้นะฮะจะมีการลงโทษให้อยู่วัดต่อหรืออะไรยังไง
ปรากฏว่าวันนี้มีการตรวจสอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเอาง่ายแหละอย่างที่บอกกัน
พระดังกล่าวไม่ใช่พระลูกวัดแต่มาขอจำพรรษาอยู่ด้วยแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยมาเยี่ยม
เขาบอกอย่างนั้นนะครับผมจึงทำท่าวันนี้เขาแถลงออกมาว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
มีเพื่อนเนี่ยมาเยี่ยมเพื่อนจึงทำท่าทางเหมือนทำพิธีลงหน้าทอง
แล้วก็ท่าต่างเป็นการล้อเล่นแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดีย

ซึ่งเมื่อทราบเรื่องทางรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยก็ตรวจสอบข้อเท็จจริง
มีกล่าวตักเตือนทำทันบนว่าหากมีพฤติกรรมเช่นนี้อีกก็จะถูกขับออกจากวัด
หรือต้องออกจากวัดทันทีเลยนะฮะวันนี้เขาสรุปออกมาอย่างนี้ว่าเรื่องนี้ตรวจสอบแล้ว
เรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นการล้อเล่นกันฮะ เหรอ นะ และมี การนำ ไปโพสต์ลงโซเชียลอืม แต่มี ภาพมา ยืนยันนะ
จนกลายเป็นอย่างที่เราบอกกันไปอันนี้คือเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ย
ก็มีการออกมาบอกว่าไม่ใช่พระ มันเป็นการล้อเล่นกัน

เมื่อวานนี้ไทยรัฐนิวโชว์ก็ลงพื้นที่ก็กุฏิเจ้าวงเจ้าวา
หรือว่ากุฏิของพระในลูกวัดนะครับปิดเงียบหมดเลย
ซึ่งสำนักพุทธถึงวันนี้สำนักพุทธก็ออกมาพูดถึงสองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่รถเมย์เล่าเรื่องที่สองเนี่ยสำนักพุทธออกมาบอกเลยว่าอ้าว
ภาพที่คนพูดถึงกันเรื่องหน้าทงหน้าทองเนี่ย
สรุปแล้วแค่ถ่ายรูปเล่นลงในโซเชียล

ก็ไม่รู้ก็บอกอันนี้นี่คือสำนักพุทธออกมาบอกแล้วนะ
ว่าเออเนี่ยแจง
พระลงหน้าทองนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปเล่นโซเชียลถ่ายรูปลงโซเชียลเล่นกับเพื่อนแม่วัดนี้ดังจริง ๆอยากกินหมูกระทะ วัด ครับผม
ล่าสุดก็นี่ศักยันต์ณหน้าทองนะครับ พระดูหนุ่มๆอยู่เลยเนาะ อืม
ทำบุญเองอะเหรอ ทำบุญวัดนะนะฮะ เอาเมื่อวานเรามีการ
พูดถึงเรื่องของโอลี่แฟนเนี่ยที่เมื่อวานรถเมย์บอกไป
บอกว่าเขาถ่ายคลิปมันมีบางคนที่เขาถ่ายคลิปที่มันค่อนข้างแบบว่า
ในกลุ่มนี้นะที่เมื่อวานเราพูดไปปรากฏว่า ล่าสุดไข่เน่า
แล้วก็แฟนนุ่มนะครับผมให้การภาคเศษนะครับ
เจ้าที่ตำรวจค้านการประกันตัวนะครับส่วนชาวเน็ตก็
ฮึ่มชุดใหญ่ครับด่าเจ้าหน้าที่นั่นเองนะฮะ
วันนี้ครับพลตำรวจโทนะครับกรชัยนะครับ
คล้ายคลึงผู้บังคับบัญชาการกองบัญชาการสืบสวนนะครับ
ชยากรรมทางเทคโนโลยีแถลงข่าวจับกลุ่มนางสาวสุธัญญานะครับ
หรือว่าน้องไข่เน่าอายุสิบเก้าปีครับและนายกรกฎนะครับ
อายุยี่สิบปีแฟนนุ่มหลังจากที่จับกลุ่มตัวได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ย่านบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองฮะด้านพลตำรวจโทนะครับผม
ได้รับเงินส่วนแบ่งมาแล้วเนี่ยอย่างน้อย ห้าแสน บาทครับนะฮะมีรายได้เข้าตัว ห้าแสน บาทและยังคงให้การภาคเศษ
โดยยอมรับเพียงข้อหาทำผลิตมีไว้นำเข้าหรือยังให้นำเข้าหรือว่าส่งออก
โดยมีวัตถุประสงค์แก่การค้าเพื่อแจกจ่ายในส่วนข้อหาผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ
ซึ่งข้อมูลอันเป็นความผิดเกี่ยวกับลักษณะอันลามกแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าถึงได้
ยังคงให้การภาคเศษอยู่ตอนนี้นะครับ ภาคเศษในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าแบ่งรับเป็นสู้

มีบางข้อที่เขารับว่าเขาทำจริงบางข้อเขาบอกว่าอันนี้ฉันไม่ทำ
ใช่ครับอันนั้นคือเรียกว่าการพากเศษนั่นเองนะครับ
แม้ผู้ต้องหาจะปฏิเสธข้อหานี้แต่ก็ยังถือว่าเข้าข่ายความผิดครับ
แล้วก็เพราะว่าจากพยานหลักฐานที่ใช้ในการขอหมายจับกลุ่มเนี่ย
พบว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าถึงได้โดยการใช้เงินในการเข้าถึงฮะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะไม่ให้ประกันตัวแล้วก็จะนำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เป็นเพียงเว็บไซต์สื่อกลางที่เปิดให้ผู้ผลิตสื่อ
นำคลิปของตนเองมาลงนะครับจึงถือว่าไม่มีความผิดฮะ นะครับ
แล้วก็เลยยังไม่ประสานให้กระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและก็สังคมเนี่ยปิดการเข้าถึงเว็บไซต์นี้
เพราะฉะนั้นแล้วยังเปิดได้ตามปกตินะครับ
แต่เป็นผู้ผลิตสื่อเองเนี่ยที่นำไปใช้ในทางผิดนะครับ
ถ้าหากพบคนไทยที่ผลิตสื่อลามกแล้วก็มาเผยแพร่เช่นนี้อีก
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายเช่นกันนะครับ
รวมถึงประสานเว็บไซต์โอลี่แฟนให้สั่งปิดช่อง
ของผู้ผลิตสื่อเป็นรายบุคคลนั่นเอง
ล่าสุดตำรวจนี่เขาสอบสอบมาราธอนเลยนะฮะ

ปรากฏว่าล่าสุดจริงของล่าสุดก็คือพิจารณาแล้วใช่ไหมฮะ
ให้ประกันตัวไข่เน่ากับแฟนนุ่ม

หลังทั้งสองคนเนี่ยยอมสำนึกผิดนะฮะ
ไม่กลับไปทำผิดศิลธรรมต่อไป

พิจารณาแล้วเห็นว่าเมื่อถูกกล่าวหาสำนึกผิด

โดยตีวงเงินประกันเนี่ยคนละหนึ่งแสนบาทนะครับ
แล้วก็กำชับให้ทั้งสองคนเนี่ยปฏิบัติตามเงื่อนไข
ไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำอีกนั่นเองฮะ นะครับ ค่ะ
ก็ในเว็บไซต์ที่คุณแม่ก็คือมีสมาชิกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะทั่วโลก
ใช่แต่หมายถึงว่าซึ่งเป็นคนที่ผลิตแบบคลิปประมาณเนี้ย
ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านแอคเคาน์ ค่ะ ทั่วโลกนะอืม
แต่ของประเทศไทยก็หลักพันถ้าเอาจริงของประเทศไทยก็หลักพัน
อ่าแสดงว่าโดนหมดเลยคุณแม่ ไม่เขาจะไล่ค่อย
เขาจะไล่ดูก่อนว่าถ้าสมมุติว่ามันสิบแปดบวกแล้วมันแบบมัน hardcore มากเนี่ย
เขาก็จะตามไล่ปิดเฉพาะตัวบุคคลนะฮะ
นะครับแต่โอลี่แฟนก็ยังเปิดได้ตามปกตินั่นเองนะครับผม
ไปดูที่ยอดสำหรับโควิดในวันนี้กันสักนิดนึงนะคะ
อดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบเก้า รายค่ะ
หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายค่ะ ฮะ
อยู่ที่หกพันห้าร้อยเก้าสิบสามรายอันนี้ไม่ได้รวมเข้าไป
ทางด้านศูนย์วิจัยคลินิกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
เขาก็มีการอัปเดตเรื่องของผลการศึกษาการฉีดวัคซีนไข้
อันนี้ได้ระดับภูมิคุ้มกัน หนึ่งพันสี่สิบเก้าจุดเจ็ด หน่วยต่อมิลลิลิตร
สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดี
ควรจะตามด้วยไฟเซอร์เป็นเข็มที่๒
อันนี้ทางศูนย์วิจัยคลินิกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลท่าน

จากนี้ผลการศึกษายังไม่มีปัญหาเรื่องของอาการข้างเคียง

หลังจากฉีดเข็มที่๑และเข็มที่๒
ระยะเวลาห่างกันประมาณสี่สัปดาห์
แต่ก็ควรจะมีการศึกษาประสิทธิภาพ
แล้วก็ประสิทธิผลในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อ
ในผู้ที่ได้รับวัคซีนเพื่อยืนยันภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ
ทีนี้เนี่ยนะคะล่าสุดด่วนเข้ามาเลยทีเดียวนะคะ
มีเรื่องที่นางสาวรัชดาธนาดิเรก
เป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

เขามีความเห็นชอบในร่างพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติม
เรื่องของพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้า
ตามที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอนะคะ
โดยมีสาระสำคัญเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม
เพื่อกำหนดให้มีมาตรการที่จำเป็น
และมีประสิทธิภาพในการป้องกันระงับควบคุม
ขจัดโรคติดต่อที่มีการระบาดในกรณีปกติ
และในกรณีที่มีความรุนแรงให้ยุติหรือบรรเทาลงโดยเร็ว
รวมทั้งเพิ่มหมวดเกี่ยวกับการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขค่ะ
เพื่อจะมีการแยกการจัดการกรณีโรคติดต่อในสถานการณ์ปกติ
ออกจากโรคติดต่ออันตรายร้ายแรง
ที่มีลักษณะของการเป็นโรคอุบัติใหม่หรือว่าโรคติดต่ออุบัติซ้ำ
ซึ่งต่อไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องประกาศใช้พระราชกำหนด
ถูกต้องก็คือไม่ต่ออายุพรกรฉุกเฉินหลัง๓๐กันยายนนี้
พร้อมอีกเรื่องหนึ่งคือนิรโทษกรรมค่ะ
ไฟเขียวนิรโทษกรรมบุคลากรทางการแพทย์ อืม อืม
เรื่องนี้ในส่วนบทบัญญัติคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็สาธารณสุขร่างพรกร
กำหนดให้ยกเว้นความรับผิดให้แก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
และเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือบุคคลใดซึ่งได้รับมอบหมาย
หรือได้รับการร้องขอให้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
ที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุข
เช่นเดียวกับในกรณีสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขนะคะ
ก็คือเอาง่ายหลังวันที่สามสิบนี้เราคงจะได้กลับมาใช้ชีวิต
ถูกต้อง ครับ ผมสถานที่ อืม กันค่อนข้างปกติแล้ว มันก็มีทุกที่อย่างเช่น แต่ ก็ต้องมี มาตรการรองรับใช่ไหมคือเดี๋ยวต้องสังเกตว่าจะจะมีอะไรมาแทนสบค.
อย่างที่เขาบอกสังเกตดีพรุ่งนี้ตั้งแต่หลังจากนี้นะประกาศปุ๊บ
สิ่งหนึ่งโอเคละมันจะความแตกต่างคือคนฉีดวัคซีนกับคนไม่ฉีดวัคซีน ซึ่งเมืองนอกทั่วโลกเป็นเหมือนกันหมดนะ อย่างเช่นวันนี้เขามีการประชุมที่นิวยอร์กเห็นไหม ประธานาธิบดีของ ประเทศหนึ่งเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยก็ต้องออกมากินนอก อืม อือฮึฮะ
ร้านนะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคนที่จะกินอาหารภายในร้านได้ก็ต้องฉีดวัคซีนครบแล้ว หรือไม่ง่ายๆเราจะเดินทางเนี่ยอืม ก็คือแยกชัดเจน
เราจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยทุกวันนี้คุณจะต้องโชว์ใบวัคซีนนะ
คือก่อนซื้อตั๋วมด อืม ก่อนซื้อตั๋วหนึ่ง แล้วไปถึงจังหวัดเขา
คุณต้องโชว์ว่าวัคซีนกี่เข็มแล้วคุณจะต้องบอกแต่ละจังหวัดว่าคุณติดโควิด
สมมุติบางคนติดโควิดมาหนึ่งเดือนแล้วก็แบบว่ายังไม่ฉีดวัคซีน
จะต้องบอกแจงหมดเลยนะคุณจะต้องอยู่ที่ไหนคือโลกมันจะเปลี่ยนไปแบบว่า
มันจะมีการแบ่งกันชัดเจนระหว่างคนฉีดวัคซีนกับคนไม่ได้ฉีดวัคซีน
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งก็โอเคเขาบอกโอเคต่างประเทศอาจจะแบบว่า
คนไม่อยากฉีดวัคซีนแต่แปลกกลับมาที่คนไทยคนไทยอยากฉีดวัคซีน
แต่ก็รอคิวเนอะ ก็ทำไงแม่จะใช้คำว่าไม่มีก็ไม่ได้เพราะเขาบอกเขามี
เขาบอกอตุลาเขามั่นใจว่าโอเคล่ะมันเวฟห้ามันเกิดขึ้นไหม
ถ้าวันนี้นักวิเคราะห์เขาบอกมันมีเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นในขณะที่แน่นอน
หนึ่ง คนจะฉีดวัคซีนกันเยอะขึ้นหนักจะน้อยลงอ่ามันเกิดอยู่แล้วล่ะเวฟ
มีภูมิคุ้มกันหมู่ แต่แม่หนูถามคำเดียวเวฟห้ามานะ มาเมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย

ถ้าสมมุตินักวิเคราะห์ถ้าไปนั่งอ่านบทวิเคราะห์ของเขาอะนะ

อย่างวันนี้ที่คนเขาแชร์กันทั่วไปหมดเนี่ยร้านอาหารร้านหนึ่ง
ฉีดซิโนฟาร์มไปแล้วสองเข็มแต่ติดกันเกือบทั้งร้านเลย
แต่เขาบอกอย่างที่เราก็ต้องยอมรับอีกว่าวัคซีนมันฉีดกันตายไม่ใช่ติดกันติด

คือสุดท้ายในการติดติดไม่ติดเนี่ยอยู่ที่วินัยของเราในการดูแลตัวเอง

ถูกไหมถึงแม้เราฉีดแล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่หน้ากากล้างมือ
มีแอลกอฮอลตลอดอันนี้เข้าใจแม่แต่หมายความว่า

เขาบอกอย่างนี้ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่จะไม่มีล็อกดาวน์อีกแล้ว
ก็คือต้องอยู่คู่ไปกับคู่ไปกับโรคนี้

ต่อจะให้มีเวฟห้าเวฟหกจะไม่มีล็อกดาวน์อีกแล้ว

ไม่มีเงินชดเชยไม่มีมาตราสามสิบสามไม่มีเรารักกัน

ไม่มีเงินชดเชยได้ก็ไม่เป็นไรแต่มีวัคซีนแล้วกัน โอเค

ของเด็กตอนนี้อย่างที่บอกไปก็คือ
ที่ออยรองรับให้เด็กสามารถฉีดได้เนี่ยนะคะ

คือออยยังไม่ได้รองรับในการฉีดเด็กนะคะ
ที่บอกว่าเด็กอยากจะฉีดไฟเซอร์กัน

ปรากฏว่าวันนี้ออยบอกเฮ้ยอย่าเพิ่ง
แต่ว่าทางออยนี่ก็อนุญาตให้ฉีด
คือใช้ปริมาณหนึ่งในสาม ซึ่งเพราะยังไงเดือนหน้าตุลาคมโรงเรียนกลับมาเปิดหมดแล้วอะ
เพราะตามแผนจะเปิดรู้สึกจะต้นเดือนพฤศจิกา
เดือนหน้าเนี่ยตุลาคมเขาก็จะเริ่มมีการเร่งฉีดวัคซีนให้กับ

วันนี้ก็หมื่นนิดหมื่นเก้าร้อย
บวกแล้วก็สองหมื่นกว่าก็หมื่นเกือบเกือบสองหมื่น
แต่เข้าใจคือทุกอย่างมันต้องมีมาตรการก็ต้องมีความคลี่คลาย
แต่แค่มีตัวเลือกให้เยอะหน่อยอะไรอย่างนี้
มีทางเลือกเดียวก็เหมือนเดินไปทางเดียว

แต่ถ้ามีทางเลือกอื่นมันก็อาจจะแบบ
ซึ่งพวกเราทุกคนก็แบ่งเงินกันไปซื้อวัคซีนกันอยู่แล้ว

เฉพาะบางคนแหละแต่บางคนเขาก็ไม่ได้มีสตุ้งสตางค์
รู้สึกมาแน่แล้วนะที่เราจองกันมาตุลา

จริงเขาบอกนี่จะเปิดล็อตสองแล้วเนี่ย
ใช่ไหมเห็นแต่แต่ละโรงพยาบาลก็เริ่มเหมือนตามลูกค้าเนาะตาม
เริ่มเช็คค่ะว่าเรามีการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองไปเป็นอะไร
เพื่อที่จะได้รู้ว่าเข็มที่สามถ้าสมมุติจะมีการบูสเตอร์
ควรจะตอนนี้หรือว่ารอไปเป็นล็อตต่อไปอะไรอย่างนี้
เขาก็จะต้องมีการคาดการณ์จากคุณหมอด้วย
แต่ก็ต้องลุ้นกันเขาบอกว่าโอเคแหละเมษาหน้าเราได้เล่นน้ำอะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นหมดเพราะสองปีแล้ว ภาวนาสาธุให้มันเป็นอย่างนั้นแม่เอ้ย
เขาวางแผนถึงขนาดว่ามกรากุมภามีนาเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศไทยฉีดกันหมดแล้ว
พี่มดถ้าเขามีแผนมาตรการที่ดีและชัดเจนแล้วมันมีแบบความเป็นไปได้ที่เป็นไปได้จริงนะพี่
มีโอกาสถ้าทำแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่ามาตรการตอนนี้ยังไม่ได้ชัดเจน
จนถึงขนาดที่จะแบบปลายปีไปต้นปีเมษาก็ยังคิดว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้
นี่ไงเพราะพรกรฉุกเฉินก็ยกเลิกแล้วใช่ไหมล่ะไม่ต่ออายุพรกรฉุกเฉิน

ตัดชุดไปเล่นน้ำเหรอ รอนะ
กล้ามเลย เล่นกล้าม เลย นี่เล่นน้ำเล่นกล้ามเลยโชว์เลยหนูรอ ดู ถึงปลายปีนี้
รอสักปลายปีนี้เราเช็ค

แต่เขาบอกว่ามั่นใจเขามั่นใจถึงขนาดว่า

เขาเซิ้นมาสองปีแล้วนะครับอยากให้เขาเฟิร์มบ้าง

ครับผมนะ ใช่ไหมช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาปกติมันเป็นช่วงเทศกาลแบบโอ้โห
ภาวนาให้ทุกอย่างดีขึ้นโดยเร็วค่ะถูกต้องนะครับผมนะฮะ
อะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมว่างค่ะคุณปรินาว่าไว้ครับ
ยังไงเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
หลายคนถามว่าเอ๊ะปารีนาไกรคุบไปไหนทุกหลายคนก็บอกคิดถึงปารีนา
คิดถึงคุณเอ๋ นะฮะจริงแล้ววันนี้ก็บอกว่าโอ้โหมีข่าวลือกันเยอะเหลือเกิน
คุณอนุพงศ์ ครับ คุณอนุพงศ์เผ่าเผ่าจินดาใช่ไหม ปรากฏว่า
เราก็จะเห็นภาพหลายคนว่านายกเขาก็ไปเยี่ยมเห็นบอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
คนก็เมาส์กันไปว่าเฮ้ยจริงแล้วตอนนี้สองคนเป็นไงวันนี้ปารีนาเขาออกมาตอบแล้วนะ
ปารีนาก็ออกมาตอบจากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
จริงแล้วตอนนี้มันมีปัญหาน้ำท่วมอยู่นะ
เราลืมกันไปแค่นั้นเองว่าตอนนี้น้ำหลายหลายพื้นที่น้ำท่วมกันแล้วเนี่ย
จริงแล้วนายกนะฮะมีกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีในวันที่ยี่สิบสองกันยายน
ซึ่งตรงกับวันที่พลเอกประวิทย์รองนายกเนี่ยแล้วก็เป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐเนี่ย
จะลงพื้นที่ที่อายุทยา โดยมีการเตรียมสอสอไปร่วมคณะกับทั้งสองคนเลยล่ะ

หารจะลงพื้นที่คนละจังหวัดวันเดียวกันครับ
ประชาชนอายุทยาเพชรบุรีต่างตื่นเต้นดีใจ
เพราะนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี
กำลังจะมาเยี่ยม ท่านเอ๋กล่าวไว้

ตรวจโครงการต่างๆโดยเฉพาะเพชรบุรีนายชัยยะนะอังกินันนะฮะนายกอบจเพชรบุรีเนี่ย
ผู้ยกทีมสอสอทั้งจังหวัดเข้ามาในพักพลังประชารัฐ
จะได้มีโอกาสพบกับนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งแรก
ส่วนสอสอจังหวัดอื่นก็แล้วแต่จะว่าง
ทำไมสื่อต้องไปเขียนไปเสี่ยม ให้ยุให้คนทะเลาะกันด้วย
รู้ไว้ด้วยว่าพี่น้องชายชาติทหารเขารักกันมาก

ก็บอกแหมพี่น้องชายชาติฐานเขารักกันมาก
ฝากสื่อเบาหน่อยโดยเฉพาะเวลาพาดหัวข่าว
ส่วนปารีนาจะไปไหนเหรอเจอกับปารีนาได้ที่อยุธยา
ว่างค่ะคุณปรินากล่าว
ว่างอยู่ตอนนี้นางก็จะไปพร้อมกับลุงป้อมที่อายุทยา
แท็กรักลุงป้อมต้องรักลุงตู่
นี่นะครับนี่เลิศนะฮะ
คุณปรินาเขาชอบเป็นคนคิดแฮชแท็กเก๋นะ

นางเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่แบบคิดอะไรของนางได้นะ

แล้วก็มีการโวยวายทางโรงพยาบาลชะอำ

วันนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ามีหนุ่มเนี่ยไลฟ์สด

อ้างบอกว่ามาล้าง แผลที่ โรงพยาบาลชะอำ ผู้หญิงคนนี้นะครับ

ไม่ยอมล้างแผลให้ผมอยู่โรงพยาบาลของรัฐ
เขาอ้างว่าเขาไม่ยอมล้างแผลให้กับผม
โรงพยาบาลอะไรครับอันนี้โรงพยาบาลอะไร

แต่ผู้หญิงคนนี้ยืนยันว่าจะไม่ล้างแผลให้กับผมนะครับ
ขอให้พี่น้องช่วยแชร์ออกไปนะครับ
ตอบ เพราะเหตุผลอะไร เพราะเหตุผลอะไร ตอบ ไม่ไม่พี่อย่ายุ่งพี่อย่ายุ่ง ให้มันตอบ มันไม่มีเหตุผล ใช้เหตุผลหน่อยมึง

อบกูเลยเพราะเหตุผลอะไร เพราะเหตุผลอะไรเพราะเหตุผลอะไรถึงไม่ล้างแผลเพราะเหตุผลเอ้ยจับแผลกูแผลกู กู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

สดอยู่มาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเหตุผลอะไรเรามาฟังกัน

คือเขาก็จะไปล้างแผลที่โรงพยาบาลชะอำเนี่ยค่ะ

เขาก็เลยโวยวายต่อว่าแล้วก็ยังอ้างตัวว่า
เป็นลูกชายอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก่อนจะมีการท้าทายจะย้ายเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่ค่ะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่รอปภได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
ล่าสุดในแพทย์ประกาศิษย์ชมชื่นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชะอำ
ก็มีการเปิดเผยค่ะบอกว่ากรณีของที่หนุ่มไลฟ์สด
ตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่หน้าห้องฉุกเฉิน
ปฏิเสธที่จะไม่ยอมล้างแผลให้นั้น

ด้วยเหตุเนี่ยนะคะเกิดขึ้นตอนช่วงเวลาตีห้า
ซึ่งได้รับคำชี้แจงว่าเป็นบาดแผลเก่า
ไม่ใช่บาดแผลใหม่ และช่วงเวลาที่มาก็คือตีห้าเนี่ย อ๋อแผลเก่า
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเป็นแผนกฉุกเฉินค่ะ
ขอให้มาในเวลาปกติจะดีกว่า
แล้วก็ตำรวจสายตรวจที่เห็นเหตุการณ์

โดยทางเจ้าหน้าที่ได้ทำบาดแผลให้กับชายรายดังกล่าวก่อน

ส่วนเจ้าหน้าที่รอปภที่มีอาการฉุดรั้งกันจนเกิดบาดแผล

ได้สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุครบแล้ว
แล้วก็เตรียมจะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหา
ส่วนคู่กรณีจะมีการดื่มแอลกอฮอล์มาหรือไม่

ลองไปฟังเสียงผอแล้วก็เจ้าหน้าที่กันค่ะ
ตอนที่เริ่มจะยื้อยุดฉุดกระชากกัน
ก็รปภก็บาดเจ็บนิดหน่อย
ก็แต่ทีนี้ก็ได้ให้เขาไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ให้บันทึกหลักฐานไว้ที่ ประจำวันไว้ครับ
ตอนแรกก็ ยื้อยุดฉุดกระชากกันใช่ไหมครับ
แล้วพอตำรวจมาปุ๊บแล้วก็ตำรวจก็ เขาขอว่า
เพื่อจะให้มันจบกันก็จะช่วยต้องช่วยดูแลแผลเขา
ก็เย็บแผลกว่าอะไรกันก็นานอยู่เหมือนกัน

ก็คือสุดท้ายก็ได้มีการทำแผลให้

เรียบร้อย นะครับผมก็ได้ล้างแผลตามใจนั่นแหละ

เพราะว่าตอนที่มาตอนตีห้านั้นเนี่ยนะ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยช่วงนี้มันเป็นห้องฉุกเฉิน

ให้มาช่วงที่โรงพยาบาลเปิดทำการปกติ
สมมุติว่าแปดโมงอย่างนี้ก็จะได้พบคุณหมอด้วย
จะได้ดูแผลด้วยว่าเป็นยังไงบ้างเ ผื่อจะต้องมีการจ่ายจ่ายยงจ่ายยาเจ้าที่ก็แจ้งมาแบบนั้นนะครับผมสุดท้ายเจ้าที่ก็ยอมล้างแผลให้นะฮะแ ต่ยัง ไงก็ต้องโดนตำรวจต่อมาเรียกสอบสวน ภายหลัง นั่นเอง นะครับ อื มอื ม ถูก ต้องใช่
มากันที่เรื่องราวของ skill นะฮะการเหวี่ยงถังแก๊สครับคุณผู้ชมครับ

เรียกว่าโยนแม่นอย่างเซียนเหมือนจะเจ๋งนะฮะแต่ความจริงอันตรายสุด
ดูครับโอ้โหดูครับแม่เวียงเหมือนขวดน้ำเลยครับ
ร้านถังแก๊สขนขึ้นขนถังแก๊สขึ้นรถบรรทุกนะครับ
ซึ่งไม่ใช่การยกหรือว่ากลิ้งไปกับพื้นนะครับผม
แต่เป็นการโชว์พละกำลังและความสามารถด้วยการโยนถังแก๊สขึ้นรถนั่นเอง
โดยแต่ละถังจะถูกเหวี่ยงตีรังกาหนึ่งตลบนะครับ
ก่อนจะวางซ้อนถังอื่นนะฮะเลียงเข้าล็อกอย่างเป็นระเบียบ
หลังคลิปถูกเปิดเผยออกไปนะครับก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากนะครับ
บ้างก็ระบุว่าคนโยนแข็งแรงขณะที่ส่วนใหญ่ต่างก็ตำหนินะครับ
พนักงานที่โยนถังแก๊สนะครับบอกว่าเพราะนี่ไม่ใช่
มันระเบิดทีทำยังไงวะนะฮะ
ถ้าสมมุติว่าถังเก่ามีการชำรุดออกมาเนี่ยแก๊สมันสามารถพุ่งออกมาได้นะครับ
แล้วเขาบอกว่าไม่ควรเล่นกับแก๊สนะถึงจะเซียนแค่ไหนก็ตาม
หากเกิดการลั่วไหลไปแล้วเนี่ยส่งให้ผู้ใช้อาจเป็นอันตรายได้
ล่าสุดนะครับนางเกยูนนะครับช่อนชันนะครับเจ้าที่พนักงานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ไม่ปลอดภัยอย่างมากครับแม้ว่าทำอ่าถังเนี่ยทำด้วยเหล็ก
แล้วก็มีหูป้องกันหัววาวแต่ตามกฎหมายกระทรวงพลังงานมีข้อกำหนดว่า
ห้ามโยน ห้ามไม่ใช่กลัวเลยรู้ไหมอืม
ถ้าสมมุติอย่างนี้ไม่ใช่ว่าระเบิดไปใช้จริงแล้วเกิดมันมีรูรั่ว
หรืออะไรแบบมันมันล้าวอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะแล้วไประเบิดในบ้านอะ
ถูกแล้วแล้วสมมุติว่าเราจุดมีประกายไฟปุ๊บตึ้งเรียบร้อยเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็บอกว่าอันตรายมาก ไม่ ดูดิ
จะเป็นการโยนการเหวี่ยงหรือว่ากระแทกถังแก๊ส
ให้ใช้การกลิ้งเท่านั้นในการขนส่งหรือว่าเคลื่อนย้ายนะครับ
โดยเบื้องต้นได้มีการว่ากล่าวตักเตือนไปยังโรงบรรจุแก๊สที่เกิดเหตุขึ้นดังกล่าว
เฮ้ยถ้ามันเกิดล้าวหรือมันรั่ว

เรื่องถังแก๊สนี่คือเห็นแล้วเสียวเลยอะ
ใช่แล้วเราก็ไม่กล้าใช้แล้วเนี่ยตอนนี้
จริงทำไมเกิดไปแจ็คพอร์ตบ้านใครแล้วมันไประเบิดในบ้านล่ะ อ่าฮะนะ

ถูกไหมมันมีรอยรั่วอู้ทอดไข่เจียวทอดกันสู้ตายผัดผักตุ้มล่ะ
รักเดียวบ้านเงียบรักเพียบบ้านบึ้มนะ บึ้ม เรียบร้อยครับผม โอ้ไม่คว ไม่เอา เออ

หน้าผู้ว่าให้ไปทางทิศตะวันออก นะคนที่จะจุดธูปไหว้คนแรก ต้องเป็นผู้หญิง ต้องเป็นผู้หญิงนะ จริง ต้องเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เขาบอกว่าลาขนมไหว้พระจันทร์แล้วก็ให้เอาไปรับประทาน เนาะ แล้วก็สิ่งที่เขาบอกมีจะต้องมีน้ ฮะ อืม ถูกต้อง เขาบอกว่าถ้าเป็นราศีกันด้วยจะดีมากครับอืม ฮึ
นึงอะขันสวยๆมี ก็มีน้ำหอมน้ำหอมมีเครื่องสำอาง นะครับแต่ต้องมีน้ำสะอาดไว้หนึ่งขัน แล้วก็ ไอ้พวกน้ำหอมพวกอะไรที่เราใช้แต่เป็นของใหม่ๆนะ พวกเครื่อง น้ำหอม ครับ
ให้เอาไป อันนี้ถามจากใจเลยแม่ไม่รู้จริงจำเป็นต้องรอพระจันทร์

ก็จะไหว้ก่อนกันเดี๋ยวจะรอดูแม่เบี้ยตอนจบอันนี้ไง

ไหว้เสร็จปั๊บสองทุ่มสิบแปดปั๊บ
แต่หนึ่งคนที่แบบว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นถ้าก่อน
ไหว้แบบไหว้แสงจันทร์อาบแสงจันทร์พี่อ้ำก็คนหนึ่งเปล่า
คุณไอ้อ้ำเหรอ แล้วเราเคยเห็นภาพข่าวก่อนหน้านี้ ที่สระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ไง
ใช่ไหมล่ะแต่ดูปีนี้ปีนี้นางคงรวมคนไม่ได้หรอก
นี้โควิดแยกกันก่อน ก็โทรไงเขาอาจารย์ช้างให้คำปรึกษา
อันนี้เขาดูในเพจอาจารย์ช้างก็ได้ทำตาม ซึ่งวันนี้คุณไอ้อ้ำ
เขาบอกว่าโอ้โหตัชมากเลยเนี่ยคุณไอ้อ้ำเนี่ยลุคนี้น่ารักสดใสเหมือนเด็กมัธยม
อายุทำอะไรนางไม่ได้จริงจริงนะครับ คืออ้ำพัชราภาเนี่ย
น้องไปเจอน้องไปเจอพี่อ้ำตัวจริงมาวันนั้น ขอไปกับอ้ำด้วยอย่างนี้
เด็กมากจริงอะคือแบบตัวเล็กเด็ก รุ่นแม่มดนะสี่สิบ
รุ่นนี้ยังเป๊ะอยู่นะเป๊ะปังอยู่มาก

ถ้ารุ่นแม่ไม่ไป ไปไหนกันล่ะ ใจเย็น ของมดก็ยังโอเคอยู่มดก็ยัง ไปไหนกันก็ไอ้อ้ำก็ยังเป็นนางเอกได้อยู่
สี่สิบสามแล้วก็คนก็ยังถือว่าใช่ไหมล่ะ
ครับนะฮะเนวดายอะน้องอ้ำอะ
นะ สุดยอด แต่นางดูแลตัวเองนางดีด้วยแหละ
ดีพี่อ้ำ นางแอบออกกำลังกายออกอะไรอย่างนี้ตลอดนะ อ่าฮะนะฮะทำบุญเยอะด้วยน้องอ้ำครับ
เอ้าไปที่หนุ่มคนนี้หนุ่มกัญชัยค่ะ
ถึงกับลั่นเลยฮะสภาพ โอ้โหดูสิ

มาแรงฉุดไม่อยู่จริงทำเอาหลายหลายคนต่างพูดถึง
อีกทั้งยัง cover นะฮะแต่งตัวตามน้อง เดี๋ยว
เมื่อกี้ลิซ่าแต่กางเกงชมพูเมื่อกี้เนี้ยอะไรเนี่ย
ไปเทรนแม่ชมไงให้นางเต้น

นี่ นี่โอ้โหพี่แอฟ
เป็นช่วงแทะแรปไง ถูก ทำไมอะพ่อเหมือนไหม

ได้นะ แม่เต้นได้ไหมคะ

ปิดสตูดิโอไปนานเท่าไหร่เนี่ยที่เราไม่ใช้สตูดิโอ
ฮะ คิดถึงเนอะ เกือบสามเดือน
นี่ครับผมล่าสุดน้องชมพู่อารยาก็ไม่พลาดแต่งตัวมาในลุคสวมรัดเกล้า
มุ่งหน้าเข้าสตูดิโอนะครับผมนะฮะดำเนินหน้าที่พิธีกรรายการสามแซ่บครับ
หลังจากที่ได้เห็นสาวชมถึงกับต้องลั่นวลีเด็ดของพระมหาภัยวันด้วยคำว่าสภาพ
นะฮะพร้อมกับหัวเราะหนักมากเลยทีเดียว นะฮะ นะ
พี่หนุ่มนี่เขาก็มีคำแบบว่าฮิตฮิตวัยรุ่นวัยรุ่นแบบศัพท์อะไรที่ใช้ดูสิ อ่า นะ
ล่าสุดน้องมะตูมก็โคฟเป็นน้องลิซ่าเป็นที่เรียบร้อยเต็มเพลง
คนครบเยอะมากเลยเนอะแล้วแต่ละคนเต้นกันสุดพลังจริงอะ
ถูกนะครับผมแล้วก็น้องมะตูมนี่คือลงทุนในสตูดิโอเลยนะ
มะตูมเขาเต้นเก่งอยู่แล้วด้วย แล้วก็เต้นเปลี่ยนชุดสี่ห้าชุดอะมดดำ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นในไอจีนางแล้ว เดี๋ยวต้องไปตามดูซะหน่อยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งปาเต็ดบอกว่าเศร้ามากเลยค่ะ
เขามีการเผยภาพซอยนิมมารเชียงใหม่ค่ะ
เขาบอกว่าแทบช็อกทีเดียวเพราะว่าร้านค้านี่คือปิดกันแบบว่าอื้อเลยอะ

ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ร่างกาย
แต่ยังส่งผลกระทบอย่างหนักต่อทุกอาชีพค่ะ
ซึ่งบางคนนั้นต้องตกงานแล้วอีกหลายคนต้องปิดกิจการไปนะคะ
อย่างล่าสุดปาเต็ดยุทธนาเองก็มีการโพสต์ภาพ
เป็นบรรยากาศนะคะเขาเรียกว่าเศร้ามาก
หลังจากที่ตึกร้านค้าที่เคยตกแต่งแบบสวยงาม
ตอนนี้เนี่ยปิดกิจการลงแถมยังติดป้ายปล่อยให้เช่าค่ะ
แล้วก็ขายด้วยนะเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวเยอะเลย
พร้อมระบุบอกว่านิมมารเศร้ามาก

ถึงแสดงความคิดเห็นกันแบบรัวค่ะ

แล้วก็ร้านค้านี่คือถ้าจะอยู่แบบธรรมดาอยู่ไม่ได้นะ

ใช่ไหมล่ะถ้าสมมุติจะเทียบแล้วนี่มันก็คือทองหล่อกรุงเทพอะ
ใช่นะฮะแต่ละร้านนี่ นิมมาน
เนี่ยเป็นที่ที่แบบว่าเมื่อก่อนคือหนูเรียนเชียงใหม่เรียนมชใช่ไหมคะ
จะเป็นที่เดียวที่สามารถเจอดาราได้

ครั้งแรกที่รู้สึกอุ้ยดารารู้สึกตื่นเต้น

คาเฟ่แล้วก็มีอะไรแบบหลายอย่าง
มีแบบในแบบช้อปปิ้งอะไรได้อยู่ในย่านเดียวกัน

ร้านเกาหลีร้านญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านทัวร์ด้วย
เป็นร้านที่แบบว่า มันปิดจนแบบเงียบเลยนะ

ถูกนะฮะขนาดโรงแรมยังสวยหมดเลยนะ
ในถนนนินมานะ เล็กแต่น่ารัก

ก็คือไปเดินได้ตอนนี้คือแบบเดินนิมมานี่สบายสบาย

เข้าซอยนู้นข้ามซอยนี้ไปกินโรตีไปกินนู้นแบบ
กันเยอะนะของบุ้งใบหย่งใบหยกแล้วก็ไปเปิดกันเยอะนะ

เพราะฉะนั้นดาราไปใช้ชีวิตในนั้นเยอะเลยทีเดียว
อยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเร็วมาก

เราจะดูซิมันจะฟื้นได้แค่ไหนก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันเนี่ยแหละ

เดี๋ยวเบรกสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาใส่ไข่กันต่อครับ
ไปดูภาพของคุณมิวนิษฐากับไฮโซเซนสักนิดนึงอะนะคะ
บอกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ได้อวยพรวันเกิดทั้งในฐานะภรรยาแล้วก็แม่ของลูกด้วย
โดยคุณเซนเองเนี่ยนะคะเขาก็มีการโพสต์ภาพคู่กับน้องมิวนิถา
พร้อมกับระบุบอกว่าสุขสรรค์วันเกิดคุณภรรยาสุดที่รัก
ขอบคุณนะครับที่ทำให้ชีวิตทุกวันมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีความหมาย
ขอให้มิวมีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คิดอะไรก็สมหวังน่ารักอย่างนี้ตลอดไป
ขอให้ลูกมารินเลี้ยงง่ายโตมาเป็นเด็กอารมณ์ดีมีความสุขเหมือนคุณแม่
ด้วยนะคะน้องนิว
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังครบทรงชาตินะฮะ
วันนี้เดี๋ยวไหว้พระจันทร์กันสองทุ่มสิบแปดนาที
อย่าลืมแม่เบี้ยด้วยนะคะวันนี้ตอนจบนะคะ
หรือไม่ก็ยกทีวีออกมาข้างนอกเลยก็ได้ครับ

ใช่ค่ะ แต่ก่อนพี่เมย์ตกลงมีใครตายบ้างวันนี้อะ โอ้โห

มีคนถามมาเยอะมากว่ามีแบบใครตายเมื่อวานไปฉางงานศพงานศพ
ไปกันก่อนครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ มากครับ สด ให้เยอะ